รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เร่งมือหน่อยอย่ามัวแต่ผิวฟัน

เปิดร้านวันแรกหายไปไหนคนนึง
ดูสิทำงานวันแรกก็มาสายเลย

ทำงานวันแรกก็ไม่รู้จักมาให้มันครบครบ ใช่ครับ

นี่ ทำงานวันแรกก็มาสายซะละ

อ่าดูสิพูดไม่ทันขาดคำ
มาทำงานวันแรกอะนั่นนั่นนั่นมาถึงวันนี้อย่าเถียงแม้แต่คำเดียวดูเถียงเก่งอะไรเก่งอ้ายมาทำงานวันแรกเถียงเยอะขนาด
กลับแล้วครับเจ๊ อยู่บ้าน เจ๊ เป็นอะไรอะทำไมมาช้าอะ

เกิดอะไรขึ้นน่ะ คือผมมาแล้วครับแต่
ประตูเขียนว่าเลื่อนผมก็เลยกลับครับ อ๋อ

หมายความว่าคุณยืนอยู่เฉยๆเนี่ยนะ
มันก็จะเลื่อนออกมันเป็นประตูอัตโนมัติ
ค่ะ เข้าใจปะเนี่ย อะอะ

อยากให้ทุกคนขอได้คนละหนึ่งอย่าง
อ้าวก็ขอพร

เฮ้ย โอ้โห สุดยอด ไอโย เดี๋ยว

มา โย โย ใช่ ใช่ ใช่

ใช่ โยโยโย่

ชัย

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
วันนี้แก๊งป่วนด้วนราคา

ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับคุณผู้ชม

พร้อมทายราคาสินค้าทุกวัน
ง

โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
จะพบกับรายการสุดฮาที่จะเอาราคามาเป็นเรื่องสนุก
แค่ทายให้ถูกว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ทายถูกครบแปดข้อก็คว้าเงินแสนกลับบ้านไปเลยค่ะ
กับรายการแก๊งป่วนดวนราคา
ผู้เข้าแข่งขันค่ะตอบเพียงคำถามเดียวเท่านั้น
ว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะไม่ใช่แค่ผู้เข้าแข่งขันเท่านั้นนะคะ

คุณผู้ชมทางบ้านคุณคุณนั่นแหละค่ะ

เซลฟี่หน้าจอกับรายการของเรานะคะ

ท้ายรายการเป๊กมีรางวัลแจกแน่นอนค่ะ
และวันนี้ค่ะแขกรับเชิญที่จะมาเปิดประเดิมรายการของเราเป็นคู่แรก
เป็นคู่พี่น้องสุดสวย เซ็กซี่ และแซ่บมากและเป็นนักช็อปค่ะ
พบกับเขากันเลยค่ะคุณแพทย์และคุณ
โอเคยาวไป เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ

ใช่แล้ว ค่ะ อันนี้ สวยนะคะ

ตอเออ เออ

คือถ้าตังค์ไม่หมดไม่กลับบ้าน

ก็อยู่จนห้างปิดค่ะ

เป็นอาการชักเกร็งขึ้นมา

เพราะว่ากติกาของเราง่ายค่ะตอบติดกันได้แปดข้อรับไปเลยค่ะคุณแพทย์หนึ่งแสนบาท
กติกาง่ายในการเล่นแก๊งป่วนด้วนราคาคือผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่ควงคู่กันเข้ามา
ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดจากของที่มาให้เลือกสามอย่าง
โดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้นตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย
แสนบาทแต่ถ้าลังเลเราก็มีการ์ดตัวช่วยให้ใช้ได้สองแบบแบบแรกคือ
เป๊กกี้พิธีกรของเราตัดตัวเลือกที่แพงกว่าออกให้
หรือแบบที่สองคือผู้เข้าแข่งขันจะตอบได้สองครั้ง
คุณผู้ชมก็ชวนคนข้างมาทายกันได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของใช้ที่คุณเคยผ่านตา
คำถามข้อที่หนึ่งค่ะขออนุญาตเข้าสู่การแข่งขันขอคำถามข้อแรกเลยค่ะ แคชเชียร์มา ค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณบอกว่าคุณชอบทานหวานถ้า ชอบทานหวานต้องนี่เลยค่ะน้ำตาลยี่ห้อลิน แต่ว่าถามเลยค่ะว่าสามชิ้นนี้แตกต่างกันยังไงคุณดูก่อนนะ ค่ะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะลินน้ำตาลทรายละลายเร็วแบบขวดอันที่สองค่ะแบบซองค่ะ ค่ะ แตกต่างกันอย่างไรฉัน ดูได้เห รอคะ สีปะค่ะ
พร้อมใช้แบบที่ สาม ที่อยู่ฝั่งคุณแพทค่ะ เป็นน้ำตาล half calorie ค่ะ และคำถาม อืม

ลค่า สองพัน บาท เป๊กจะถามคุณแพทและคุณนับว่า น้ำตาลยี่ห้อลินทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด ค่ะ
คุณคิดว่าสามชิ้นนี้ชิ้นไหนถูกสุด
คือนาฟเนี่ยเขาปักใจเชื่อตัวนี้ แล้วแพทจะเชื่อนาฟไหมคะ
แพทคิดว่า เอ้ยมันสะดวกสบายอย่างเงี้ยราคามันน่าจะไม่แบบ ย่อมเยาเท่าไหร่
อือหือ ก็เลยแบบนี่ ตัวแรกเลยดีกว่า
แต่อย่าลืมว่าคุณมีการ์ดตัวช่วยสองใบนะคุณจะใช้เลยก็ได้
คือมาข้อแรกนี่ให้ฉันใช้เลยเหรอฮะ?
ไม่เป็นเรื่องน่าอายหรอกค่ะสามารถทำได้
เอ่อ ข้อแรกยังไม่อยากใช้
อ่ายังไม่อยากใช้ไม่เป็นไรคุณแพทเลือกตัวที่หนึ่งนะ

ค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลินสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดมาเฉลยกันค่ะ

ขอเฉลยที่ ตัวที่คุณนับเลือก

และของชิ้นนี้ราคา

สี่สิบเอ็ดบาท

งั้นเรามาเฉลยตัวที่ไม่ได้เลือกกันก่อน

ยี่สิบเก้า สิบเก้า เหลือแค่เก้า โอ้

ราคา สามสิบเก้า
และณตอนนี้ สี่สิบเอ็ด สามสิบเก้า

เอาแล้วนับ คุณแพท และ หรือตัวที่นับเลือกถูก
น้ำตาลินแบบละลายง่าย ที่คุณเลือกราคา ค่ะ
และคุณแพทกับคุณนับเลือกได้ถูกต้อง
นี่คือตัวที่ถูกที่สุดผ่านข้อแรกไปค่ะ

ข้อต่อไปมูลค่า สี่พัน บาท
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้คุณแพทย์เลือกค่ะคุณแพทย์
ต้องจับตาดูให้ดีค่ะของอยู่ทางโน้นค่ะ

ใจ โอ้
มึงทำอะไรได้บอล อ๋อดูพี่เสกไลฟ์สดอยู่

เสกไหนเนี่ย พี่เสกโลแปดไลฟ์สดขายข้าวขาหมู

ใหม่ๆเฮ้ยไม่มีตังค์ไอ้ยะ

ก่อนจะมาซื้อของคุณไปโรงพยาบาลก่อนไหม

นี่ก็ไม่ใช่เฮ้ยไอ้ยะอะไรนะฮะ
นะ ใครอะ เอ้า
ถามกูเหรอ มึงรอเดี๋ยว เออ

เขาต้องการอะไร ทำไม นี่ ระเบิด

คุยกับใครอะ โอ้ อ๋อคุยกับเซฟทีคัท

ไม่เป็นไรฉันถามเอง เออ โอ้โห
พี่ครับ เออพี่พี่มาทำไมครับพี่ต้องการอะไรครับเนี่ย
อยากได้ของ เป็นพ่อมด
อยากได้ของระเบิดอยากได้ของฮะ

เขาอยากได้ของไม่ใช่มาชนของ
ได้ของผักไห่

โอ้ เลยผักไข่ไปหน่อยไง

ใช่ใช่ไม่ได้อยากได้ของแล้วมันไม่ได้ตลกให้เราดูแล้วแหละ
อันนี้เนี่ยของพิเศษนี่หมวกใบนี้
ใครใส่เข้าไปจะร้องลิเกเลย

แล้วเชื่อไหมหมวกนี้ใส่แล้วร้องลิเกได้

นิ้วพนม ก้มลงกราบ เฮ้ย

ได้อะ บอกแล้วใครใส่ไม่ ได้ พ่อ แม่

ทั้งหนุ่มสาว

มีด้วย เพราะว่าผมเลยอะ

ผมเป็นอะไรไปอะ เออ ใส่ร้องลิเกได้ เป็กเชื่อไหม ไม่เชื่อหรอกค่ะ
จะข้ามถนนระวังเอาไว้
ให้มองขวามองซ้า
เถิดนะคุณนายเจ้าเอ๋ย
ให้มองซ้ายและมองขวา ตาติงเท่ง
ให้มองซ้ายและมองขวา
พอรถวิ่งมาห้ามเลย พอ

พี่คะ แพทณปภาเขาก็อยากเล่นน่ะ เขายืนเหงาอยู่นะ ไม่มีทางหรอก
เอ้ยจะเออลองได้แค่นี้ค่ะ
ความฮากันสักครู่ช่วงหน้าบรรดาแก๊งป่วนจะกลับมาทำให้คุณฮากันต่อ
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทสมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่แกงป่วนด้วนราคา